ดูที่เชียงรายกันหน่อยช่วงนี้เรื่องของเด็กหลังได้ข่าวแบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะ
ที่เชียงรายค่ะน้องวัยสามขวบหายตัวไปจากบ้านเมื่อวานตอนเที่ยง
เขาระดมกำลังกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะค้นหาอุยหาทุกที่เลยตามลำห้วยลำทางเรือกสวนไร่นา
หาทั้งคืนจนถึงเที่ยงคืนไม่เจอค่ะมาเจอเอาเมื่อเช้าอะค่ะแต่ว่าเจอในสภาพเป็นศพค่ะ

ผู้ชายคนนี้ค่ะที่กำลังพูดอยู่เสื้อสีเทาเนี่ยนะคะคือนายอาลูวายาเป็นผู้นำชุมชน
วางแผนกับคนในหมู่บ้านปูพรมเดินเท้าออกไปค้นหาน้องวัยสามขวบ
น้องเป็นชาวลาหูหายออกจากบ้านพักที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
พอรู้ว่าหายช่วงเที่ยงปุ๊บนี่บ่ายโมงประชุมกันเลยแล้วเดินเท้าหากันเลยนะคะ
เรื่องของเรื่องคือเมื่อวานเนี่ยปกติน้องต้องไปโรงเรียนแต่น้องไม่สบายค่ะก็เลยไม่ได้ไป
กับแม่ก็เลยให้น้องอยู่ที่บ้านกับพี่ชายและพี่สาวส่วนพ่อแม่ก็ออกไปทำสวนทำไร่
พอเที่ยงปุ๊บกลับมากินข้าวที่บ้านอ้าวลูกหายถามเพื่อนบ้านก็ไม่มีใครเห็น
เท่านั้นแหละระดมกำลังกันออกตามหาเลยนะคะ
นายอาลูบอกวันนั้นเนี่ยที่หมู่บ้านมีกิจกรรมพอดีเลย
ชาวบ้านเขาก็เลยแห่ไปเที่ยวชมงานกิจกรรมที่ลานหมู่บ้านกัน
ไม่มีใครได้สนใจก็ไม่รู้จริงว่าเด็กเนี่ยหายไปตอนไหน
แต่พอพ่อแม่เด็กมาแจ้งปุ๊บชาวบ้านจากที่กำลังเที่ยวชมงานกิจกรรมเนี่ย
ก็คือระดมออกตามหากันเลยตั้งแต่ช่วงบ่ายโมง
ขึ้นเขาลงห้วยเดินกันหลายกิโลเมตรรอบหมู่บ้านเลย
คือลักษณะสภาพหมู่บ้านเป็นเขาเป็นไร่ชาค่ะ
พื้นที่ก็จะยากลำบากหน่อยเป็นพื้นที่ลาดชัน
แต่ทุกคนก็คือมุ่งมั่นตามหากันแบบ
เที่ยงคืนนะคะหากันถึงเที่ยงคืนแล้วมันไม่เจอจริง
ก็เลยยุติไปก่อนเดี๋ยววันนี้เอาใหม่
เช้าวันนี้ตั้งแต่แปดโมงมีทหารพรานสามหนึ่งศูนย์แปดมาช่วยอีกแรงด้วยนะคะ
ก็หากันอีกรอบหนึ่งขยายวงกว้างไปเรื่อย
ไม่ถึงชั่วโมงค่ะเจอร่างน้อง
เป็นชาวบ้านที่ขี่รถไปสวนนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่สวน
เจอร่างน้องเสียชีวิตอยู่ในห้วยลำทานห่างจากบ้านเกือบสองกิโลเมตรอะ
คือสภาพที่เจอเนี่ยน้องเนี่ยนอนหงายอยู่ในลำห้วย
น้ำค่อนข้างตื้นนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
นอนหงายเสียชีวิตตัวนี่ซีดหมดเลยค่ะ
สวมเสื้อแขนยาวแล้วก็ใส่แค่แพมเพิร์ส

ทำได้แค่ร้องไห้แล้วก็เรียกชื่อลูกค่ะ

น้องที่เสียชีวิตนะคะบอกว่าจุดตรงนี้
เมื่อคืนไม่ใช่ว่าชาวบ้านไม่มานะ
สำรวจตามลำน้ำใต้สะพานหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ก็เลยงงว่าเมื่อคืนหาทั้งคืนไม่เจอ

ทีนี้พอตรวจสอบสภาพร่างของน้องค่ะ
เห็นว่าที่ใบหูขวามีแผลเล็ก
เขาก็เลยไม่แน่ใจว่าน้องถูกทำร้ายหรือเปล่า
น้องออกมาเดินเล่นพลัดหลงตกลำห้วยลำทานแล้วเสียชีวิต
หรือน้องถูกทำร้ายถูกพาไปแล้วฆาตกรรมหรือเปล่า
อันนี้เนี่ยครอบครัวตั้งข้อสังเกตสงสัยเอาไว้
ซึ่งไอ้ผลที่ออกมาเนี่ยผลทางนิติวิทยาศาสตร์
คือถ้าไปชนะสูตรแล้วรู้สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
ก็จะพอรู้ได้ว่าน้องถูกทำร้ายจริงไหม
หรือว่ามันเป็นเหตุฆาตกรรมอะไรยังไงแบบไหน
คือทางด้านครอบครัวบอกว่าในหมู่บ้านเนี่ย
มันก็มีคนที่สติไม่ค่อยดีบ้างติดยาบ้างอะไรบ้าง

ถ้าจะสงสัยใครสักคนนึงใช่ไหม อ่า
แต่ต้องรอผลการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน